เรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมนะครับรองนายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันว่าไม่น่าเป็นห่วง
แม้ว่าจะมีแรงเสียดทานเล็กน้อยที่เกิดขึ้นระหว่างทางก็ตาม
แต่มั่นใจว่าภาพรวมแล้วก็จะเป็นไปตามเป้าหมาย
นะครับนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
โดยบอกว่าก่อนหน้านี้ได้หารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติ
เนื่องในวันครบรอบวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อย
ทางแบงค์ชาติเนี่ยรายงานฐานะเศรษฐกิจของไทยทุกด้าน

แต่อนาคตข้างหน้ามองไป สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเรื่องใหญ่ๆต้องทำให้สำเร็จ
คุณผู้ชมครับ ในภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ภาคส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
เพราะว่าเอกชนก็คือกำลังที่สำคัญ ในขณะเดียวกันช่วงที่ภาวะเงินบาทแข็งค่า
รวมไปถึงการส่งเสริมพัฒนาการด้านการท่องเที่ยวชุมชน
เนื่องจากว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต
คราวนี้เรามาดูรางวัลเกียรติยศตลาดทุนไทยกันหน่อยนะครับ
ที่เขามีการจัดงานกันไปแล้วก็นอกจากพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจแล้ว
รางวัลนักการเงินแห่งปีก็คือนายชาติชายพยุหะนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน
รางวัลธนาคารแห่งปีก็คือธนาคารไทยพาณิชย์
ส่วนรางวัลกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพตราสารทุน